กุหลาบบนโต๊ะขอมันตกแต่วันอังคาร
มัวยุ่งกับงานหรือไงลืมกันจนวันศุกร์เสาร์
ไม่มีดอกไม้ไม่โทรไม่มาดูใจคนเหงา
ได้แต่ส่งยิ้มเซ็งให้กับรูปในกระเป๋า
ปล่อยกันให้เหงา เหงา เดี๋ยวงอนให้ตาย
แอบไปกุ๊กกิ๊กทำตุกติกกับใครอยู่หนอ
สัญญาณหน้าจอหลายวันเฝ้ารอติดต่อไม่ได้
ตำแหน่งที่รักที่พูดจากปากยังรักอยู่ไหม
ห่วงกันบ้างนะที่รักของเธอคิดถึงจะตาย
กุหลาบก็โรยร่วงไปดอกใบรายรอบแจกัน
มีคนเหงาเฝ้ารอเธออยู่เบอร์นี้
โทรมาหน่อยสิ ดีหลายขอให้สื่อสาร
ฝนตกในใจน้ำท่วมในตาใครจะห่วงฉัน
อยากรู้ว่าใจเธอนั้นยังเป็นห่วงกันหรือเปล่า
อย่างเงียบให้เหงาเธออย่าปล่อยให้คอยนานนาน
บนโต๊ะทำงานฉันไม่ต้องการกุหลาบช่อเก่า
อยากมีดอกไม้สักช่อใหญ่ๆเติมใจคนเหงา
ไม่อยากส่งยิ้มแห้งให้กับรูปในกระเป๋า
ช่วยโทรกระซิบเบาๆว่าคิดถึงสักครึ่งนาที
โทรกระซิบเบาว่าคิดถึงสักครึ่งนาที